มีเคล็ดลับสายมูมาบอกครับนะคะ
บอกเลยว่าจะเล่าเรื่องพี่อู๊ดเป็นต่อ
ไม่รู้ว่าล่าสุดนี่นะจากอู๊ดหมูกระทะ
เปลี่ยนเป็นอู๊ดมูเตลูหรือเปล่า
เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้เจ้าตัวบอกมาว่า
มูมันต้องทำต่อเนื่องเพราะว่าเรื่องร้านชาบูหมูกระทะที่เพิ่งเปิดกิจการไปนี่นะ
ตอนนี้โอ้โหเหมือนเชอรี่เลยอะ

บอกว่าเปิดขายไก่ย่างเพิ่มด้วยอยู่ในช่วงปรับปรุงสูตรค่ะ
ดิวรับกันมานานแสนนานเนี่ยนะ
ปรากฏว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาปิดดีลได้แล้วสำเร็จ
ทั้งหมดทั้งมวลพี่อู๊ดเลยเชื่อว่า
เป็นเพราะว่าพลังบุญที่ตัวเองมูมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่น้องครับเขาเล่าให้ฟังกันหน่อยจ้า
อันอื่นๆที่เราคาดไม่ถึงก็มา
อย่างเช่นงานที่ เราเรารู้สึกว่าเรา
เคยคุยกันไว้นานแล้ว ไม่ตกลงสักที
คือยึกยักยึกยักอยู่ก็โทรประสานมาแล้ว
ไปชิมได้เลยนะครับบอกว่ามาจากบันเทิงไทยรัฐ
ส่วนลดครับเดี๋ยวลดให้เลย

พี่เข้าใจไหมว่าพวกหนูกินฟรีอย่างมีเกียรตินะ

ขอสักสเต็ปห้า หก เจ็ด แปด

สาวบางโพ แล้วมัน โก้ จริงๆ เดิง เดิงเดิง เดิง เดิงเออ